ทำไมกรกตรับรองห้าร้อยคนเลย
เพราะเดิมเราได้ข่าวก็คือกรกตบอกว่ามีเจ็ดสิบเอ็ดเรื่องร้องเรียนอยู่นะ

จะรับรองเนี่ยรับรองแน่แต่จะรับรองกี่คนเนี่ย

คือคงอยากจะตอบสนองเสียงของประชาชน
ที่ประชาชนอยากจะได้รัฐบาลโดยเร็วนะครับ

แต่ถ้าคิดแบบนี้ก็ไม่ต้องรอถึงสามหกวันก็ได้
หกวันก็ปล่อยได้เลยตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้นะครับ
แต่ตอนนี้ก็เป็น สามสิบหก วันก็ถือว่าเอาละ
ขณะนี้ก็ถ้าชั่งน้ำหนักนะครับ
ระหว่างหนึ่งคือประกาศเร็วเพื่อที่จะให้มีการประชุมสภา

กับการที่ว่าอาจจะมีคดีต่าง
ซึ่งอาจจะพินายังไม่รอบครอบเนี่ย
เพราะว่าน้ำหนักประชาชนไม่ค่อยสนใจเรื่องคดีแล้ว

เพราะนั่นก็คือตอบสนองเสียงของประชาชนว่า
เอาล่ะเมื่ออยากได้รัฐบาลเร็วก็เอารีบประกาศมาซะก่อนโดยเร็ว

ที่บอกสอยหลังจากการประกาศผลเนี่ย

ท่านเลขาพูดเมื่อวานว่าเวลาหนึ่งปี
ซึ่งความจริงแล้วในกฎหมายไม่ได้เขียนไว้นะ
ถ้าไปดูในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของพรบสสเนี่ย
ไม่ได้มีการเขียนเลยว่าต้องเป็นหนึ่งปี

หมายถึงสี่ปีก็ได้อย่างนี้หรอ
จริงในมาตราหนึ่งสองแปดไม่ได้เขียนอะไรไว้เลย

เนี่ยเขามีกำหนดว่าจะต้องในฝั่งของสำนักงานเนี่ย

คือขั้นตอนสรุปจากสำนักงานที่จะส่งกรกต.

นะครับก็เลยกลายเป็นกลายเป็นประโยคที่ท่านเลขาพูดมาว่า

แต่หลังจากนั้นกรกตจะใช้เวลาเท่าไหร่

ว่าจะไปเคาะไม่เคาะจะลงมติแบบไหนจะส่งฟ้องแบบไหน
อะไรยังไงใบเหลืองใบแดงใบดำใบส้มอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับแต่ถ้ากรกตช้านี่กรกตก็โดนละเว้นได้
เพราะว่าเหมือนกับว่าอ้าวสำนักงานส่งเรื่องขึ้นมาตั้งนานแล้ว
ทำไมกรกตไม่ทำอะไรใช่ไหมฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาได้
แต่โดยคร่าวประมาณปีหนึ่งนะฮะ
แต่ถามว่ามันจะทำให้เกิดการให้ใบเหลืองใบแดงกันเยอะแยะอีกหลังจากนี้หรือไม่เนี่ย
เดาได้ว่าไม่ค่อยเกิด ไม่ไม่ไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นสักเท่าไหร่
มันไม่ได้ให้คุณให้โทษในเชิงลักษณะที่ว่า
ดูปล่อยไปก่อนห้าร้อยคนไปฟอร์มรัฐบาลเลือกนายกกันแล้ว
แล้วสุดท้ายเอ้า ถูกสอยถูกสอยถูกสอยจนแบบ
เหลือน้อยกว่าอีกฝั่งอีก
กลายเป็นว่าในวันนั้นถ้าเกิดคุณสอยก่อนเราอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็ได้
ไม่เยอะหรอกครับ ไม่เยอะหรอกครับคราวที่แล้วเนี่ย เอาสถิติการเลือกตั้งปีหกสองแล้วกัน มันไม่ไม่ถึงขั้นนั้น
มีใบส้มใบหนึ่งให้ก่อนประกาศผลอันนั้นก็เป็นใบส้มที่เป็นปัญหานะ
แล้วก็มีใบเหลืองหนึ่งใบหลังจากการประกาศผลคือเคสของคุณกรุงศรีวิลัย
แล้วก็กว่าจะเลือกตั้งกันใหม่เนี่ยปีกว่านะนะครับคือไปเลือกประมาณสักเดือนมิถุนาปี
เพราะฉะนั้นโดยถ้ามองจากสถิติแล้วก็ไม่น่ากังวล

คนที่โดนสอยตอนหลังเขาต้องรับผิดชอบยังไงบ้างครับ
คือถ้าเป็นใบเหลืองนะครับก็เลือกตั้งใหม่ตัวเองก็ลงได้ไม่มีปัญหา

กกตจ่ายรัฐบาลจ่ายถ้าเป็นใบเหลือง
แต่ถ้าเป็นใบแดงนะครับใบแดงเนี่ยคนคนนั้นไม่สามารถที่จะลงเลือกตั้งได้
และจะต้องโดนดำเนินคดีอาญา
และจะต้องชดใช้ค่าเสียหายในการจัดการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาด้วย

ใบแดงนี่คือหมายถึงว่าตัวตัวบุคคลคนนั้นเนี่ยที่ถูกใบแดงเนี่ย

คือถ้าเป็นความผิดที่เกิดเรียกว่าการทุจริตในการเลือกตั้งเกิดขึ้น
แต่สาวไม่ถึงตัวของผู้สมัครอันนี้คือใบเหลืองนะครับ
มันยังคลุมเคลืออยู่ แต่ว่ามันมันไม่สุจริตแล้วล่ะมันอาจต้องมีการเลือกตั้งใหม่ คลุมเคลือ
ซึ่งถ้าให้ผมวิจารณ์ใบเหลืองของคนกรุง
ผมก็คิดว่าไม่มีสาระเหมือนกันอันนี้พูดตามตรงนะครับเพราะว่าอะไรฮะเอ่อ
เป็นเหตุการณ์ที่ว่าส่งหลีดงานศพหนึ่งที่
แล้วก็มีผู้ช่วยเขาหนึ่งคนไปมอบเงิน หนึ่งพัน บาทให้กับเจ้าภาพ
ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะต้องให้ใบเหลืองหรอกครับ
แล้วก็ให้ใบเหลืองไปก็เสียตังค์ในการเลือกตั้งใหม่
นะอาจจะกี่ล้านบาทก็แล้วแต่ ภาษีประชาชนนะครับ
แล้วก็เลือกตั้งใหม่ก็ได้คุณกรุงกลับเข้ามานะครับก็

แต่ถ้าใบแดงก็อย่างที่อาจารย์บอก อันนี้ คือความผิดชัดเจน อืม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของใช่ ใช่ครับใช่
ไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง